รวมกลุ่มกันแล้วก็เดินสายไปตามที่ต่าง

ทีนี้ค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นภาพมุมสูงเพราะอะไร
แต่ท้ายที่สุดโดนรวบตัวมาได้สิบสี่คนค่ะคุณผู้ชม

ถ้ามีโดรนบินแบบนี้จะได้รู้วิ่งไปทางไหนแล้ว
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่กอรมนพร้อมกับฝ่ายปกครองรวมถึงตำรวจ
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มบ่อนการพนันไฮโล
อยู่ที่ขนำกลางทุ่งนาที่พื้นที่ตำบลหัว
ทีนี้เนี่ยพอนักพนันรู้ว่าเจ้าหน้าที่มานี่วงแตกเลย
หนีกันไปคนละทิศคนละทางตามทุ่งนาเนี่ยค่ะ
บางคนขี่มอเตอร์ไซค์หนีแต่ไม่รอดค่ะ
สุดท้ายโดนเจ้าหน้าที่รวบได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงสิบสี่คนค่ะคุณผู้ชม
แล้วทั้งหมดเป็นคนอำเภออินบุรีที่สิงห์บุรี
ของกลางที่ยึดได้เนี่ยก็มีอุปกรณ์เล่นไฮโลชุดหนึ่ง
มีเงินเนี่ยนะคะจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท

ทีนี้พอรวบตัวได้เจ้าหน้าที่ก็สอบถาม
ทั้งหมดก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าเล่นพนันกันจริง
แต่ก่อนหน้านี้เลิกไปแล้วนะเลิกไปพักนึงแล้ว

มาโดนเจ้าหน้าที่จับได้ซะก่อนนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเลยว่าจะรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ไปพวกเราเดินสายไปเล่นพนัน
วันนั้นไปที่นี่วันนี้ไปที่นั่น
ก็ไปตามสถานที่ต่างนี่แหละค่ะไปกันเป็นแก๊ง
ทีนี้พอควบคุมตัวได้ทั้งสิบสี่คนพร้อมกับของกลางแล้ว
ก็ต้องเอาตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสิงห์บุรี

แหมบอกว่าเล่นได้มาเลิกเล่นได้มาสักพักนึงแล้ว

ครับมาโดนจับกลุ่มได้ในที่สุดนะฮะ